เมื่อวานอุ่นเครื่องก็มีเชิญชาติที่ถือว่าเป็นมหาอำนาจเหมือนกันในเอเชีย
ก็คือจีนนะครับแต่ว่าบอลก็ค่อนข้างสูสี

ใช่จริงแล้วนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้รวมตัวกันก็วันที่
จ็ด นะครับแล้วอุ่นเครื่องกับจีนเนี่ยวันที่ เก้า
เวลาในการเตรียมทีมจริงมีแค่สองวัน
ถ้าไม่นับช่วงมินิแคมป์ตอนแรก
ก็ทำให้อาจจะยังเรื่องของทีมเวิร์คอาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่
เมื่อวานนี้เราได้ประตูจากเจริญศักดิ์วงกรนะครับช่วงท้าย
ก็ทำให้เราได้หนึ่งประตูจากจีนแต่ว่าสุดท้ายเราแพ้ไปนะครับ
น่าเสียดาย ครับ เสียประตูง่าย นะครับคือหนึ่ง